อรุณสวัสดิ์คุณผู้ชมนะคะ เจอกันกับเฟื่องมีเรื่องราวบนโลก
ข่าวแรกเป็นคลิปที่เขาแชร์กันในโลกออนไลน์ เป็นคลิปกลุ่มวัยรุ่นเขาไปทำ
ร้ายคนที่ขับมอเตอร์ไซค์บิ๊กไบท์ภายในปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งนะคะ
แชร์กันว่อนเลยจนในที่สุดเนี่ยตำรวจสามารถจับกลุ่มผู้ก่อเหตุได้แล้วสี่คนค่ะ
ได้ยินเสียง คือยืนไกลแล้วได้ยินเสียงดังอันนี้แปลว่าต้องแรงมากเลยนะ
ใช่ค่ะ นี่ก็เป็นภาพที่ถ่ายจากมือถือของผู้เห็นเหตุการณ์ในปั๊มน้ำมันนะคะ
ขณะกลุ่มวัยรุ่นรุมทำร้ายชายหนุ่มทำให้จักรยานยนต์ล้มคว่ำลงมานั่งอยู่กับพื้น
โดยก็จะเห็นว่าวัยรุ่นคนที่สวมชุดสีดำรองเท้าผ้าใบได้เตะหน้าชายที่นั่งอยู่ถึงสองครั้งค่ะ
น้าวอนแชร์หนักๆหมาหมู่ทำร้ายหลาน อย่าปล่อยให้ลอยนวลเหตุเกิดที่ปั๊มน้ำมันปตทแม่สรวยจังหวัดเชียงราย
แม่สวยค่ะขออภัยค่ะเมื่อวันที่ สิบหก มกราคมเวลาเที่ยงคืนเศษนะคะ
แล้วก็มีผู้เข้ามาแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมาก ส่วนใหญ่ก็มองว่าเป็นอันธพาลรุมทำร้าย
แล้วก็ต้องการให้กฎหมายลงโทษผู้กระทำความผิดให้หนัก
โดยเฉพาะวัยรุ่นชายชุดดำในคลิปที่เห็นเตะหน้านะคะ
ทีมข่าวสายตรวจโซเชียลไทยรัฐทีวีค่ะ ติดตามเรื่องนี้ไปยังพันตำรวจตรีกฤตนันเวียงคำพนักงานสอบสวนตำรวจภูธรแม่สวย
เล่าว่าผู้ต้องหาตามที่ปรากฏในคลิปในโซเชียลมีเดียทั้งหมดเนี่ยเป็นเยาวชน
ได้เข้ามอบตัวแล้วก็อยู่ระหว่างการสอบสวนต่อหน้าเจ้าหน้าที่สหวิชาชีพ
โดยผู้ที่ถูกทำร้ายก็ให้การว่าได้ขี่รถมารับหญิงสาวที่ปั๊มน้ำมันแห่งนี้ก่อนจะเจอกลุ่มวัยรุ่น
ซึ่งเขาบอกว่าไม่รู้จักกันมาก่อนนั่งดื่มเหล้าแล้วก็เข้ามารุมทำร้ายค่ะ
ก็เลยได้แจ้งข้อหาทำร้ายร่างกายดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะคะ
ดูในคลิปเนี่ยข้างหลังที่คนที่บิ๊กไบท์ถูกทำร้ายข้างหลังเห็นยังมีชุลมุนกันอยู่เลยอะใช่ไหม
ใช่นะคะ ดื่มสุราอาจจะทำให้ขาดสตินะคะ ยังไงเรื่องนี้
ปั๊มน้ำมันกลายเป็นแหล่งแบบนี้ไปแล้วเหรอคะ
หลังเห็นข่าวที่แบบรุมทำร้ายกันในปั๊มน้ำมันหลายข่าวแล้วเนาะ
จริงแต่จริงนี่พวกอะไรนะร้านสะดวกซื้อในปั๊มน้ำมันเขาไม่ขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นี่
ใช่ ขาย อืม ไม่รู้ ยังไงเอาไปดื่มกันในนั้นทำไม นะคะ